คุณผู้ชมเกิดขึ้นหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยแท็กซี่ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ก็เป็นเหตุทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่สิบล้อยางเนี่ยหลุดนะฮะ

อีกทีหนึ่งนะครับในวงกลมสีแดง

ก็โชคดีที่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ที่ชื่อว่ากัมพลกุณะนะฮะ

เคยเห็นแต่ในคลิปวันนี้มาเจอกับตัวเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ฮอด

ขับสวนกันมานี่แหละเกิดหลุดออกจากเพรา

ของคุณกัมพลกุณะอายุยี่สิบสองปี

รถเนี่ยยุบเป็นรอยล้อก็ไหลไปต่อ

สาเหตุก็อาจจะเกิดจากน็อตยึดล้อขาด

ทางผู้เสียหายก็สามารถติดต่อกับคนขับ
รถบรรทุกได้แล้วก็มีการคุยกัน
กับเรื่องของค่าเสียหายเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ไปดูทางใต้ฮะไปดูที่จังหวัดชุมพรครับเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อเสียหลักพุ่งชนกับรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน แล้วก็แผงขายพวงมาลัยริมถนนสายเอเชียขาล่องใต้ครับ ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุเห็นรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
พุ่งชนกับรถกระบาดที่จอดอยู่ก่อนก่อนจะพุ่งไปชนกับร้านขายพวงมาลัยจนพังราบแบบที่เห็นแล้วก็ถลาไปชนกับท
รถบรรทุกพ่วงจนพังยับเยินคนขับถูกอัดติดอยู่ในรถ
นะฮะคาซากรถก็บาดเจ็บสาหัสนะครับเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันงัดร่างออกมา
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ยังบอกว่านับว่ายังโชคดีที่แม่ค้าขายพวงมาลัย
ได้ยินเสียงของรถบรรทุกสิบล้อที่ไปชนกับรถกระบะก่อน
เขากระโดดหนีได้ทันทำให้รอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ
ปิดท้ายไปที่ภาคอีสานคุณผู้ชมต้องขออนุญาตเบอร์ภาพไว้หน่อยนะฮะ
เป็นภาพที่ชุดกู้ชีพมูลนิธิสารเจ้าพ่อน้ำพอง
เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเกิดอุบัติเหตุ
เฉียวชนกันบริเวณทางแยกเข้าบ้านสากุฎของตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพอง
เหตุการณ์นี้ทำให้นายสิมริชัยจันแดงอายุ ยี่สิบสี่ ปีอาการสาหัสเลยนะครับ
แล้วก็นายสุธิพันธุมรสีอายุยี่สิบสามปีหมดสติครับ
แล้วก็เสียชีวิตในระหว่างการนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์แล้วก็รถแท็กซี่คู่กรณีที่มีคนขับรอให้การกับตำรวจอยู่
เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์เนี่ยมีชายวัยรุ่นขี่กันมาสองคน

เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าเป็นเนินรับตานะครับ
หลังจากสอบปากคำตำรวจก็บันทึกภาพที่เกิดเหตุจะสอบสวน
แล้วก็เพื่อหาข้อเท็จจริงว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดกันแน่
ขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ